จะเป็นยังไงถ้าสองคนในวงการของเราแบบ

อีกคนนึงเป็นลูกทุ่งอินดี้

ผลงานมันจะออกมาเป็นแบบไหนอยากติดตามแล้ว
สองคนที่ว่าอย่างที่บอกไปก็คือเบลล่ารานี
ส่วนนักร้องก็คือมาริโอโจ๊กนั่นเองนะคะ
นักร้องลูกทุ่งอินดี้สายฮายอดวิวเป็นร้อยล้านนะคุณ
ทั้งคู่โคจรมาร่วมงานกันเป็นครั้งแรก
เป็นโปรเจคพิเศษนี้ค่ะเป็นซิงเกิลชื่อเพลงว่า
จกกระจิ้มนะคะเป็นแนวอินดี้อีสานค่ะ
แต่งเนื้อร้องทำนองเรียบเรียงโดยอาจารย์จินนี่ภูไทย

และเพลงนี้มาริโอโจ๊กเขาฟีเจอร์ริ่งกับเบลล่ารานี
จะได้ดูน้องเบลล่าร้องเพลงนะคะสนุกสนานเขาบอกเป็นแนวโจ๊ะเลย
แล้วก็บันทึกเสียงกันไปเรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ
งานนี้เขาจะเปิดตัวนางเอกสาวเบลล่าเป็นนักร้องหน้าใหม่เลยหรือเปล่า
หรือจะเป็นโปรเจคพิเศษอะไรกันแน่

แต่ที่แน่เพลงนี้คุณมาริโอโจ๊กเขาบอกกับบันเทิงไทยรัฐ
ว่าเป็นโปรเจคที่ใหญ่ที่สุดในชีวิตของเขาเลยล่ะค่ะ
ก็จะเริ่มถ่ายเอ็มวีกลางเดือนนี้แล้วนะคะ
แล้วก็บอกด้วยว่านางเอกสาวของเราเนี่ย

แต่พอเวลาอัดจริงแล้วผ่านฉลุย

มีตัวอย่างให้ฟังกันเป็นน้ำจิ้มด้วยจ้า
โจ๊กกระ จิมกระจกกระโจก กระติ จก โจ๊กกระจิมก็โจ๊กกระจิมก็โจ๊กกระจิม

เพราะว่าจะได้เห็นเบลล่าเนี่ยแดนกระจายกันด้วย

เมษายนนี้ได้ชมเอ็มวีแน่นอนค่ะ

อยากจะให้แฟนเตรียมสนุกรับวันสงกรานกันไปด้วย

เขามีเพลงดังนะนี่คือเพลงเก่าเขาใช่ไหม
แม่ใช้ให้ล่างป่วย

ก็เดี๋ยวต้องรอติดตามนะคะว่าเพลงต่อไปจะปังแค่ไหนนะคุณผู้ชมนะ